อย่างที่มีการนำเสนอข่าวไปคุณผู้ชมว่าเรื่องราวนี้เนี่ยน่าจะมีผู้เสียหายเยอะอยู่ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไม่เปิดหน้าไม่เปิดชื่อ
หนึ่งคนที่เธอยอมเปิดหน้าเปิดชื่อเลยเนี่ย ค่ะ
เป็นคนสนิทของไฮโซลูกนัดฮะแต่ว่าเราก็ต้องเบลอหน้าไว้ก่อนนะ
ค่ะ เธอเนี่ยมาเล่าให้ฟังเลยว่าเธอรู้จักกับอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นเนี่ยได้อย่างไร
ย้อนกลับไปครับ ยี่สิบสอง มีนาปี หกสี่ ปีที่แล้ว
เธอบอกว่ามีการนัดเจอกันที่ร้านอาหารในซอยสุขุมวิทย์สาม
คือต้องย้อนก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอบอกว่ามันเริ่มต้นมาจากงานเลี้ยง
งานเลี้ยงคนรู้จักที่เธอรู้จักก็มีคนชื่อเสียงหลายคนไปร่วมงาน
เธอก็ไปและคนที่ไปก็คืออดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นก็ไปด้วย
มาทักเธอเฉยเลยแล้วก็พูดคุยมาขายประสบการณ์ว่าเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
มีความรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ดึงความสนใจจากเธอ
จนกระทั่งมีการแลกเบอร์แลกไลน์กันไว้ครับ
มายี่สิบสองมีนาปีที่แล้วครับนัดเจอกันที่ร้านอาหารในซอยสุขุมวิทสาม
พอร้านปิดเนี่ย อดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นบอกให้เธอไปที่คอนโดที่ใช้เป็นสำนักงาน
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นที่เดียวกับที่พี่น้ำแข็งเปิดให้ดูเมื่อสักครู่
นี่เลยที่นี้เลยฮะก็อยู่ในซอยไม่ไกลกัน
เธอบอกว่าตอนนั้นเธอแปลกใจเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมจะให้ไปที่คอนโดที่ใช้เป็นสำนักงาน
อะแต่ก็ไปก็แล้วกันด้วยความน่าเชื่อถือของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้น
พอเธอขึ้นไปที่ห้อง ตกใจเลยเอ้าไม่ใช่ออฟฟิศนี่
มันเหมือนเป็นห้องมืดอะคุณผู้ชมไฟสลัวด้วยโซฟาก็มีผ้าคลุมด้วย ค่ะ
อดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นล็อกประตูเลยครับ ล็อกประตูและเริ่ม ขยับเข้ามาหาเธอ
ชวนเธอคุยแล้วก็ถามตลอดว่าเนี่ยมีธุระต่อหรือเปล่าเธอก็บอกเธอมีนัดกับเพื่อนนะ
แต่เธอสารภาพว่าในใจตอนนั้นนะ เธอทำใจแล้วว่าโอ้ไม่รอดแน่เลย
มาถึงที่แบบนี้เธอโดนแน่เลย แต่เธอก็พยายามจะคุยหว่านล้อมสุดท้ายเธอโดนกระทำจริงๆนะครับ เออ อืม
หลังจากนั้นเธอตั้งสติรีบขับรถออกมาโดยไม่ได้บอกใครเลย กว่าจะผ่านเรื่อง เลวร้ายอันนี้มาได้เนี่ย
เธอบอกเธออยู่ในภาวะซึมเศร้านานเลยนะ ก็จะมีไฮโซลูกนั้นนี่แหละที่เข้ามา
แล้วก็พอรู้เรื่องนี้ก็คอยให้กำลังใจเธอมาตลอดครับ ถามว่าที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้ ค่ะ
ทำไมทำไม

เธอก็เลยอยากเปิดโปรงพฤติกรรมน่ารังเกียจของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นครับ
โปรงพฤติกรรมน่ารังเกียจของอดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นครับ

ออกมาแล้วอะคือวัน
เธอก็เลยอยากเปิดโปรงพฤติกรรมน่ารังเกียจของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นครับ

ดูคลิปน้องผู้เสียหายซึ่งเป็นเรื่องเดียวกับ

เธอก็เลยอยากเปิดโปรงพฤติกรรมน่ารังเกียจของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นครับ

เธอก็เลยอยากเปิดโปรงพฤติกรรมน่ารังเกียจของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นครับ
เธอก็เลยอยากเปิดโปรงพฤติกรรมน่ารังเกียจของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นครับ

เธอก็เลยอยากเปิดโปรงพฤติกรรมน่ารังเกียจของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นครับ
เธอก็เลยอยากเปิดโปรงพฤติกรรมน่ารังเกียจของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นครับ

คุณผู้ชมเสียงที่เราเปิดมาสักครู่จะมีเสียงเซ็นเซอร์ไม่ใช่ว่าเธอพูดคำหยาบนะ

เสียงที่เราเปิดเมื่อสักครู่จะมีเสียงเซ็นเซอร์ไม่ใช่ว่าเธอพูดคำหยาบ

ว่าครั้งแรกที่เขารู้เรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้เนี่ย

การกระทำที่น่ารังเกียจอันนี้เขายืนยัน

ไฮโซลุคนัทบอกว่าครั้งแรกที่เขารู้เรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้เนี่ย

โซลูกนัทเนี่ยพาผู้หญิงคนนี้

ไปพบตำรวจสนลุมพินีครับไป
ไฮโซลุคนัทบอกว่าครั้งแรกที่เขารู้เรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้เนี่ย
การแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตรอง
หัวหน้าพักคนนั้นไปเมื่อวานซืนให้
ไฮโซลุคนัทบอกว่าครั้งแรกที่เขารู้เรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้เนี่ย
ไฮโซลุคนัทบอกว่าครั้งแรกที่เขารู้เรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเรื่องน
ผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุเมื่อปีหกหนึ่งอีกด้วยครับ ขณะที่ผู้หญิงที่เป็นสาวใกล้ชิดไฮโซนัทก็บอกว่าหลังจากแจ้งความแล้ว มีคนติดต่อมาหาเธออีกสองคน แล้วก็เล่าเรื่องราวว่าโดนเหมือนเธอเลย ค่ะ

เธอก็ไม่ได้กังวลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันจะส่งผลกระทบ
โดยยืนยันว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองนะ

ผู้หญิงคนนี้ก็ลงสมัครสอกรด้วย

มันเป็นเรื่องของสังคมที่ทุกคนรู้ว่ามันมีจริง

ไฮโซลูกนั้นเนี่ยโพสต์รัวมาก

อืม ว่าอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนั้นมีการทักแชท

มีการชวนคุยเหมือนตีสนิทนะฮะ
แล้วก็มีเรื่องที่คุณนัทบอกว่า
อย่าลืมทวงหลักฐานสารอังกฤษด้วยว่า

ไอ้ยกฟ้องมันมาจากปากไอ้ลูกแง่ เชื่อได้ที่ไหน เออ อันนี้ชัดนะ อ๋อ นี่ชัดเต็มเลย พวกเป็นหลักฐานชัดต่างๆ แต่ทีนี้คือ ครับ
ที่เรานำเสนอข่าวนี้อย่างที่บอกไงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนเดียวที่เปิดเผยชื่อเปิดเผยหน้า เอาทำไมอืม
ไทยรัฐทีวีถึงยังเบลอชื่อเบลอหน้าอันนี้คือเป็นจริยธรรมสื่อนะคุณผู้ชม

แต่เอาจริงคือมันเป็นสิทธิส่วนตัว

เราก็ไม่จำเป็นต้องนำเสนอข่าวซ้ำเติมเปิดเผยชื่อ

ทีนี้เนี่ยเหยื่อก็ทยอยออกมา

เพราะตอนนี้เหยื่อมีอยู่อีกประมาณยี่สิบคน
นางแบบก็มีดารานักแสดงก็มี
เดี๋ยวจะทยอยออกมาเพิ่มเติมแล้วก็จะไปแจ้งข้อไปแจ้งความเพิ่มเติมด้วย
นะครับนะฮะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะทนายตั้มก็บอกกับผู้สื่อข่าวที่เกาะติดไปถึงนู่นแหละ

ก็บอกว่าหลังจากที่มีบรรยายงานว่าตำรวจเตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับอดีตรองหัวหน้าพัก
รายนี้ทนายตั้มก็ชื่นชมนะที่ตำรวจเขาทำงานเร็ว
ชื่นชมการทำงานของท่านพลตำรวจตรีไตรมรงผิวพันธ์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เพราะว่าการออกหมายจับถ้ามันช้าอาจทำให้คนก่อเหตุหลบหนีออกนอกประเทศได้ก่อน
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจทำงานให้รอบครอบด้วยนะ
ทนายตั้มบอกด้วยครับว่าตอนนี้ผู้เสียหายที่ประสานมาแล้วเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ คนแล้วนะ ค่ะ

แล้วก็เตรียมนำผู้เสียหายไปแจ้งข้อไปแจ้งความเพิ่มเติมด้วย
เดี๋ยววันจันนี้แหละสิบแปดเมษายนจะรู้กันมีใครบ้างนักข่าวก็พยายามถาม
โอ้นางแบบก็มี นักแสดงที่มีชื่อเสียงก็มีนะ ครับ

อ่ามีในวงการคนมีชื่อเสียงทั้งนั้นแหละครับ
ตอนนี้ตัวผู้ก่อเหตุก็ยังถูกพาดพิง
ก็ยังคงปฏิเสธอยู่ว่าไม่รู้จักบ้างไม่ได้ทำบ้างไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

แต่เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดผู้เสียหายจะยอยแจ้งความแล้วเนี่ย
คือคนที่จะมาแจ้งความได้แน่นอนเขาต้องมีหลักฐาน
เขาต้องมั่นใจว่าเขามีหลักฐานและสามารถที่จะเอาผิดกับคนที่ทำเขาได้
เขาถึงพร้อมที่จะออกมานะครับ
และเชื่อว่าคนในพักบางคนอาจจะทราบพฤติกรรมของรองหัวหน้าพักคนนี้
เพราะเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันในต่างประเทศมาก่อน
ฟังทนายตั้มเพิ่มเติมครับ เยอะมากครับ ก็น่าจะเกิน ยี่สิบ คนละนะครับเนี่ยระหว่างที่ตอนนี้มาภูเก็ตนะครับ ก็มีมาเพิ่มอีก ห้าหก คนตอนนี้เมื่อตอนเย็นหลับไปนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ดูนะครับ เข้าไปในไลน์แอดไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีเพิ่มอีกหรือเปล่า คือตอนนี้รู้สึกเครียดแล้วด้วยเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆครับแล้ว
สับสนคนไปหมดแล้วว่าผู้เสียหายเฮ้ยคนนี้ชื่อนี้เกิดเหตุที่ไหนอะไรยังไงเพราะมันเยอะเกินนะครับมันเยอะมาก พอจะจำแนกได้ไหมส่วนใหญ่เข้ามาตอนนี้เป็นอนาจารหรือว่าเป็นข่มขืน ทั้งทั้งสองแบบเลยครับมีทั้ง
ข่มขืนอนาจารย์แต่ถ้าข่มขืนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะมาแจ้งความเขาก็กลัวหลายอย่าง

หลายคนคงสงสัยว่าบางคดีมันเกิดขึ้นหลายปี

บางคนเขาไม่กล้าไงเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นนักการเมือง
แล้วก็เป็นคนดังมีชื่อเสียงนะ

พอมีหนึ่งคนกล้าเปิดก็ตามมาเลย
ถูกต้องแล้วก็เนี่ยที่ทนายตั้มบอกตอนแรกผมบอกเป็นดาราใช่ไหม
ผมไปดูแล้วยิ่งกว่าดาราอีก
คือตอนนี้เขากำลังปรึกษาทางครอบครัวอยู่ว่าจะออกมาเปิดในเรื่องนี้ดีไหม
ดังนั้นเดี๋ยวรอตามในเรื่องนี้ต่อนะคุณผู้ชมค่ะ